คุณผู้ชมครับเรื่องของวิกฤตฝุ่นควันมลพิษที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือณขณะนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ
เพราะว่าถ้าย้อนไปเมื่อ สิบสอง ปีก่อน รัฐบาลในยุคของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็เคยประกาศภาวะแห่งชาติมาแล้ว
แต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับกลับพบว่าปัญหานั้นยังไม่ได้รับการแก้ไขได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
และดูเหมือนว่าแนวโน้มจะหนักขึ้นกว่าในอดีตด้วย
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ดูแล้วน่าจะไปกันใหญ่แล้วครับเพราะว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่ดูแล้วมันไม่เหมือนทุกปีนะครับปีนี้จะหนักกว่า
ก็อยากให้ทางนายกอะค่ะช่วยเอาปัญหานี้ไปแก้ไขส่งตรงไปถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ที่สามารถช่วยให้ชาวบ้านนะคะ หรือว่าผู้ที่เผาป่าเนี่ย
มีวิธีการที่ถูกต้องแล้วก็ลดมลภาวะของโลกได้นะคะ
เสียงสะท้อนบางส่วนของผู้คนในจังหวัดเชียงใหม่
ถึงปัญหาฝุ่นควันพิษที่เกิดขึ้นในขณะนี้
เว็บไซต์ที่รายงานสภาพมลพิษทางอากาศทั่วโลก

ครองแชมป์เมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกหลายสัปดาห์ติดต่อกัน
วิกฤตฝุ่นควันพิษที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
และอีก แปด จังหวัดของภาคเหนือไม่ใช่เรื่องใหม่
เพราะจากข้อมูลพบว่าเมื่อสิบสองปีก่อน
ภาคเหนือก็ประสบเหตุเช่นนี้มาแล้ว

สถานการณ์ฝุ่นละอองจากหมอกควัน
สูงเกินมาตรฐานเป็นเวลาหลายวัน
เฉพาะค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จังหวัดเชียงใหม่
มีค่าสูงสุด สามร้อยแปดสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
โดยในปีนั้นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรี
ได้ประกาศให้ปัญหาฝุ่นควันพิษภาคเหนือเป็นวาระแห่งชาติ
และมาในปีนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ประกาศเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยยกระดับการแก้ปัญหาฝุ่นควันพิษให้เป็นวาระแห่งชาติอีกรอบ
ซึ่งในขณะนั้นมีปัญหาฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร
รวมทั้งหลายจังหวัดทางภาคเหนือเช่นกัน
และล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ไปจังหวัดเชียงใหม่

หลังพบว่าในปีนี้มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ได้กำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้า
โดยกำหนดค่าเฉลี่ยในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ต้องไม่เกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แต่ก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงความล่าช้า
ของการควบคุมมลพิษทางอากาศ

และอีกหลายแห่งยังไม่มีเครื่อง
ที่เมื่อประกาศมาตรฐานในปี สองพันห้า

ก็มีบางพื้นที่เริ่มติดตั้งเครื่องมือตรวจวัด
และค่อยทยอยเพิ่มขึ้นจนครบทุกสถานีตรวจ
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝุ่นควันพิษในพื้นที่ภาคเหนือ
คือการเผาในที่โล่งช่วงฤดูแรง
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ป่าพื้นที่เกษตรกรรม
ควันพิษจากรถยนต์ที่ปล่อยออกมาสู่ท้องถนน
ในสังคมเมืองที่มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
ประกอบกับพื้นที่ในเมืองส่วนใหญ่ของภาคเหนือ
จะมีลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบแอ่ง

จนมีค่าฝุ่นละอองที่เกินมาตรฐาน

ตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน

แต่ถ้าว่ามาตรการนี้กลับซ่อนอีกหนึ่งปัญหาไว้
คือชาวบ้านจะใช้ช่องโหวกของกฎระเบียบ
เร่งลักลอบเผาก่อนช่วงเวลาดังกล่าว
และอีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาเป็นเงาตามตัว
คือปัญหาด้านสุขภาพของประชาชน
หลังต้องสูดดมฝุ่นควันพิษทุกวัน

ถึงแม้ทางกระทรวงสาธารณสุข
จะได้แนะนำวิธีป้องกันในเบื้องต้น
แต่ปัจจุบันก็พบว่าหน้ากากชนิดนี้มีราคาสูง

ทำให้ประชาชนบางกลุ่มโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
มีกำลังทรัพย์ไม่เพียงพอที่จะหาซื้อหน้ากากกันฝุ่นนี้
ก็ได้รายงานว่าปีนี้สถานการณ์ดังกล่าวจะหนัก
และยาวนานไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน
ปัญหาที่เกิดขึ้นแม้ว่าภาครัฐจะพยายามแก้ไข

เพราะการเผาป่ายังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
ขณะที่ภาคประชาชนเองก็ต้องมีจิตสำนึก
ต้องคำนึงถึงผลกระทบในภาพรวมที่เกิดขึ้น
เพราะฝุ่นควันพิษอันตรายมากกว่าความรู้สึกที่ชาวบ้านรับรู้
และมันยังส่งผลกระทบต่อหลายมิติของประเทศ
สิ่งแวดล้อมสุขภาพเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน